คุณผู้ชมคะช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว
เราก็มีภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับฤดูหนาว
แล้วก็ความรักความอบอุ่นมาฝากนะคะ

อย่างพี่บอยปกรณ์นะจ๊ะมาด้วยนะคะ
พร้อมกับเต้ยจรินพรหลุยสก๊อต

และนักแสดงมาร่วมงานกันอย่างคึกคัก

เรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้เนี่ย

คนที่มีความรักอย่างแน่นอนจ้า

หวือหวาแบบพิเศษกันสุดๆอะไรอย่างเงี้ย

เขาก็เล่าโมเมนต์ที่เพิ่งจะกลับจากจีน

คุณแม่แล้วน้องสาวคนเก่งน้องวันใหม่ไปร่วมทริปด้วย
ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับนะคะว่าน้องวันใหม่โตขึ้นเยอะ

พร้อมกับชื่นชมน้องสาวผ่านสื่อว่ารู้สึกภูมิใจในตัวน้องคนนี้มาก
ที่เป็นเด็กรักครอบครัวแถมยังเป็นเด็กที่มีความคิดโตเกินตัวจ้า
ที่เรารู้สึกว่าดีมากก็คือแบบคำพูดที่เขาบอกว่าแบบเป็นครอบครัวเดียวกันอะไรอย่างนี้คือ
มันเป็นอะไรที่เราแบบไม่เคยสอนเขาด้วยคำพูด
แต่ว่าเขาน่าจะซึมซับด้วยความรู้สึกหรือว่าอะไรเองแล้วเขาก็พูดออกมาเอง
มันใหญ่โตในเรื่องของความรู้สึกมากกว่าว่าแบบเออเป็นความรู้สึกที่แบบเราดีใจเราอิ่มอะไร
อย่างหนึ่งที่เรารู้สึกก็คือเขาเป็นเด็กเป็นเด็กค่อนข้างแบบฉลาด
ฉลาดในการพูดฉลาดในความคิดอะไรอย่างนี้
เราก็รู้สึกว่าเออดีนะโตขึ้นเขาน่าจะแบบสามารถที่จะเอาตัวรอดได้เอง
ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแฟนคลับน้องวันใหม่ได้เห็นพัฒนาการตั้งแต่เด็กมาจนถึงตอนนี้
รู้เลยว่าน้องเนี่ยเป็นคนน่ารักเป็นคนที่มีจิตใจดีแล้วก็มีพัฒนาการอยู่ตลอดเวลาด้วย
ใช่ค่ะที่สำคัญเป็นเด็กที่มีเหตุผลแล้วก็เข้าใจในเรื่องความเป็นไปเป็นมาของหลายอย่างนั่นเองนะคะ